เอาไปต่อที่เรื่องของสามเณร

แล้วไปถูกเจ้าอาวาสจับไปขังในกุฏิ
บังคับให้อมนกเขา

แล้วพอพอออกมาได้ปุ๊บ

เจ้าวาดปฏิเสธว่าอัตมาไม่ได้ทำ
อาตมาไม่รู้เห็นกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แต่สามเณรบอกว่าก็ถูกขังและถูกทำแบบนี้จริงนะฮะ
ในพงศ์อายุสามสิบสามปีขออนุญาตใช้เป็นชื่อนามสมมุติต้องเบอร์ภาพ
ใบหน้าทั้งพ่อแล้วก็สามเณรนะครับ

ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพหนองขาวอำเภอท่าม่วง

ถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งของอำเภอท่าม่วง
กักขังในกุฏิห้าวัน
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะฮะ
สามเณรบอกว่าหลวงพ่อมักจะเรียกให้ไปที่กุฏิ
แล้วบอกว่านวดให้อัตมาหน่อยสิ

สุดท้ายบังคับให้อมอวัยวะเพศให้

บางช่วงถูกหลวงพ่อบังคับให้อยู่แต่ในกุฏิ
ไม่ให้ออกไปไหนถ้าออกไปจะโดนตี
ด้วยความกลัวเพราะว่าหลวงพ่อเขามีมีด

หลวงพ่อมีมีดแล้วชอบบอกว่ามีปืนด้วยนะในกุฏิเนี่ย

แล้วก็นำข้อความแชทที่สามเณรเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
รวมทั้งข้อความที่หลวงพ่อส่งมาเนี่ย

ขณะเดียวกันก็มีพระในวัดยื่นมือเข้ามาช่วย
จนสามารถพาออกจากกุฏิของเจ้าอาวาสได้
แล้วก็ย้ายไปอยู่วัดอื่น
หลังจากทราบว่าพระรูปดังกล่าวถูกหลวงพ่อด่า

ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจไว้ด้วยเช่นเดียวกัน
มีสองรูปแล้วนะทั้งสามเณรกับพระลูกวัดโดนด้วยนะครับ
เตรียมเรียกสามเณรไปสอบสวนร่วมกันกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ หากพบว่ามีมูลความจริงทั้งหมดเตรียมจะออกหมายเรียกเจ้า
พบกับพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายเพราะ ก็ถือว่าผิดนะพร้อมกันนั้นระหว่างนี้ชาวบ้านได้มีการร่วมกัน
ขอให้เจ้าคณะตำบลหนองขาวดำเนินการสอบสวนทางวินัยเจ้าอาวาสด้วย
ขณะที่เจ้าอาวาสเองผู้ถูกร้องเรียนก็ปฏิเสธว่า
แบบนั้นไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศสามะเนรแต่อย่างใดเลย
รวมทั้งไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายหรือว่าชักปืนข่มขู่พระลูกวัดตามที่เป็นข่าวด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงเจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหากันหน่อยครับ
คือมันเป็นแค่ภาพคำถามรู้สึกพลาดกับคำถามเนี่ยแล้วท่านท่านรู้สึกยังไงกับข่าวข่าวที่ออก มาเรื่อง ราวอย่างเงี้ยบ่อยบ่อยครั้งสำหรับท่านนะครับ ผม เฉยๆนะผมเฉยๆเพราะว่าเอ่อการที่อยู่ในพุทธศาสนานะ คือเราทำความดีก็ได้ดี ผมเป็นไว้งั้นนะทำไม่ผิด แล้วที่ท่านไปเตะพระอาจารย์น่ะพระอาจารย์โอ๊ตน่ะ เพราะเหตุ ใด นะครับ ท่าน ทำอะไรไปบ้างครับ ไม่ได้ เตะ ไม่ได้เตะครับ เพราะว่าพระที่ นั่งอยู่ ด้วยกัน แค่ผลัก
สุดท้ายก็ต้องรอรอเรื่องของการตั้งกรรมการสอบอีก
ทีหนึ่งสอบสวนทางวินัยว่าจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าเบื้องต้นเจ้าอาวาสก็ยังคงปฏิเสธอยู่
แต่ว่าสามเณรกับพระเขาก็ยืนยันว่าเขาถูกกระทำอย่างนั้นจริง